ไปต่อเนื่องที่จังหวัดขอนแก่นนะครับใกล้กันนะครับ
จังหวัดขอนแก่นเขาบอกว่ามีการสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ครับ
เป็นการประสิทธิ์ที่บอกว่าประดิษฐ์มีประสิทธิภาพมาก

ง่ายดายแบบสบายเลยบอกว่าคือยุงไทยมีปัญหาเยอะ
อันนี้นะครับสามารถกำจัดยุงลายได้เลยครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับสามารถเย็นด้วยครับผม
ฮะ เย็น สร้างความเย็น
เหมือนใบ้คำเลยอะกำจัดยุงลายเย็น

ใช่ในงานรณรงค์กำจัดยุงลายจังหวัดขอนแก่น
จัดขึ้นที่วัดป่าแสงอรุณเมื่อวานนี้นะครับ
จากจะมีกลุ่มจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ
ออกเติมทรายเบสกำลังกำจัดลูกน้ำลุงลายตามพื้นที่น้ำขังทั่วไปแล้วนะครับ ค่ะ
บอกว่ามีทีวีดักยุง

ใช่นี่แหละครับมีคำว่าเย็นด้วยนะฮะนี่แหละครับ
สะดุดตาเป็นพิเศษในงานก็คือทีวีดักยุง
หลากหลายขนาดที่นำมาตั้งโชว์ในงานโดยทั้งหมดเป็นฝีมือการประดิษฐ์ของนายพลากรขาวปลอด
วัยเจ็ดสิบปีสวยไหมสวยไหมนะฮะ
ลุงพลากรเล่าว่าทีวีดักยุงสิ่งประดิษฐ์ไอเดียเจ๋งนี้นะครับ
ลุงได้ลงมือคิดและทำมาแล้วมากกว่า สิบ ปีนะครับ
และวิธีการทำไม่ยากเพียงแค่มีทีวีเก่าๆที่หาซื้อตามร้านรับซื้อของเก่าทั่วไป
หรือไม่ก็ญาติหรือว่าเพื่อนกำลังจะเปลี่ยนเป็นทีวีรุ่นใหม่ก็นำมาให้
มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็นำมาใช้ได้หมด
เมื่อได้ทีวีมาแล้วก็จัดการถอดจอภาพแล้วก็วงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในออกบท
เหลือแต่โครงภายนอกติดตระแกงด้านหน้าแล้วนำใบพัดของพัดลมมาติดทั้งด้านใน
มาติดตั้งด้านในเสร็จปั๊บนะครับติดปุ่มระดับความแรงของใบพัด
พร้อมกล่องพลาสติกรองรับยุงที่ด้านหลัง
ความเย็นเริ่มมานี่แหละครับลุงบอกนะครับลุงพลากรบอกว่า
ใบพัดพัดลมจะติดกลับด้านให้ดูดยุงเข้ามาจากด้านหน้ามาตกในกล่องรองรับด้านหลัง นี่ฮะกล่อง
และเมื่อไปนั่งด้านหลังทีวีดูดยุงก็จะได้รับความเย็นเหมือนเปิดพัดลมอีกด้วยไง
พลากรบอกว่าไม่ห่วงวิชานะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
หากใครต้องการขวาความรู้ไปเพื่อพัฒนาปรับปรุงทีวีดูดยุงต่อ
ลุงก็ยินดีถ่ายทอดความรู้ให้ฟรีนี่ไงที่มาของดักยุงแล้วก็เย็น
ไม่ซะคิดว่าเป็นแอร์แต่ทีวีนี้ดูไม่ได้นะ แต่ยุง มาเพียบเลย ใช่ ฮะ
ก็คือใช้ของที่แบบไม่มีประโยชน์แล้วเอามารีไซเคิลนะฮะ
ให้เกิดประโยชน์นี่ไอเดียจริงนะครับ